ถูกชายที่เมากาวแล้วก็คลั่งปีนข้ามรั้วโรงเรียนเข้าไปฟันน้องนะฮะ
บอกว่าไม่ได้ฟันเด็กนะ
ที่ฟันเนี่ยฟันผี อะไรจะคลั่งขนาดนั้นจะหลอนขนาดนั้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับน้องเข้ากล้องเด็กชายวัยเก้าขวบนักเรียนชั้นป.
ปสาม ของโรงเรียนวัดลำพันบอง ที่อำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
ถูกนายอาทิตย์ภูคัง เมากาวแล้วก็คลุมคลั่งปีนรั้วโรงเรียนเข้าไป
แล้วก็ไปฟันศีรษะน้องเลยนะฮะตอนนั้นน้องนั่งเล่นอยู่แถวรั้วโรงเรียนพอดีนะครับ
เป็นแผลยาวลึกถึงกระโหลกร้าวนะฮะมีเลือดคั่งในสมอง
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
รวมทั้งอาการของน้องด้วยตาของน้องเข้ากล้องบอกว่า
ยังใจคอไม่ดีนะฮะ หลานไปโรงเรียนแต่ถูกคนปีนรั้วเข้ามาทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เมื่อคืนหมอผ่าตัด ช่วยเหลือแล้วในส่วนของผ่าตัดสมอง
ส่วนที่มีเลือดคั่งอยู่ร่างกายเด็กตอบสนองดีแต่ยังมีไข้
ขณะที่ลูกสาวแม่ของน้องเข้ากล้อง ตอนนี้ก็จิตใจยังย่ำแย่เป็นห่วงลูกชาย
ขณะเดียวกันคนก่อเหตุ ติดกาวดมกาว เมากาวอารวาสเป็นประจำ
ก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงปล่อยให้คนแบบนี้อยู่ในสังคม
อยากให้ตำรวจเนี่ยขังลืมไปเลยได้ไหม ใจหายครับ ทำอะไรไม่ถูกเลย
ข้าวอะเมื่อวานผมไปดูรถ เขายกคณาให้เอารถไถไปยกคณา พอดีพะโลงเป็นพี่ชายกันนี่แหละเขาโทรไปบอกผมไม่อยากเจอครับไม่อยากเจอหน้ามันเลยผมก็อยากจะให้ ติดคุกไม่ต้องออกมางั้นนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มา ทำร้ายคนอื่นอีกถ้ามันออกมา
วันนี้ตำรวจตัดสินใจไม่คุมตัวคนก่อเหตุไปทำแผนนะฮะ
เพราะเกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรมนะครับทุกผู้ชมครับ เอามาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็ไปถามนะฮะ คือนายอาทิตย์คนก่อเหตุเนี่ย บอกยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายเด็กนะ
แต่ว่าฟันผีไม่ได้ฟันเด็ก แล้วไม่รู้บ้าจริงหรือบ้าปลอมหรืออะไรยังไงนะฮะ
หงายการ์ดคนเมาคนบ้ามาเลยนะฮะ
ผมบ้าครับ ผมเมาผมบ้าตอนตอนเราทำเรารู้สึกตัวไหม เราเห็น ไม่รู้สึกตัวครับ
ตอนนั้นเราเห็นเด็กเป็นเป็นเป็นอะไรอะ เป็นอะไรนะ เป็นผี เป็นผีครับ เป็นผี
ก็เลยเลยใช้มีดฟัน เออแล้วตอนนี้เรามีอาการเราเรารู้ตัวหรือยังคะ ใช่ครับ
ก็ดีขึ้นครับ เอ่ออยากขอโทษหรืออยากบอกอะไรกับครอบครัวน้องเขาไหมคะ
พี่เป็นใคร อ่าเป็นนักข่าวเนี่ยค่ะเลย ผมพูดเล่นผมไม่ได้ทำ
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะพี่เป็นใครผมพูดเล่นผมไม่ได้ทำ
บอกเมาบอกม่าบอกไม่รู้สึกตัว ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวหมอเขาตรวจสอบได้ ค่ะ ค่ะ
ถ้าบ้าจริงอะไรจริงเนี่ยก็ไปบำบัด ก็มาติดคุก พอบำบัดเสร็จแล้วปุ๊บ
ไม่ใช่ว่าหงายการ์ดคนเมาคนบ้าแล้วไม่ต้องรับโทษนะฮะ มีดีนะตอนนี้
น้องยังพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับวันนี้ที่โรงเรียนของน้องข้าวกล้อง
หยุดการเรียนการสอนหนึ่งวันนะครับเพราะว่าในโรงเรียนก็ยัง
ขวัญภาวะกันอยู่นะฮะนี่คือที่เกิดเหตุนะครับ
สพนย่าไซก็มาหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะครับ
รวมทั้งไปที่บ้านของนายอาทิตย์ด้วยอยู่ห่างจากโรงเรียนแค่สามสิบเมตรเท่านั้น
เราก็ไปดูจากหน้าบ้านนายอาทิตย์เนี่ยพอเดินออกมาตามถนนก็เจอรั้วโรงเรียนเลยนะฮะ
ปีนเข้าไปก็จะเจอจุดที่เป็นสนามเด็กเล่นอะ ที่มีเครื่องเล่นเด็กเด็กจะมาเล่นกันอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ
น้องเข้ากล้องก็โชคร้ายเลยนายอาทิตย์ปีนเข้ามาก็เจอพอดีเลยนะฮะ
หรือว่าจากนี้ไปรั้วโรงเรียนอาจจะต้องสูงกว่านี้ไหม นั่นน่ะสิคะคือ หรือต้องเพิ่มงบประมาณหน่อย
คืออย่างเงี้มันเป็น เดี๋ยวเราไปแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดดีไหมล่ะพี่อุ๋ย
ก็ต้องทุกทางอะนะผมว่า อันนี้เหล็กแหลมๆมาดีแล้วแต่ว่า เออ
คือคนมันก็ปีนคนมันก็ปีนได้อยู่ดีอืมแม่แต่ยาเสพติดเนี่ย
อันนี้เมากาวนะเขาอ้างว่าดมกาวเมากาวอืม
แต่คุณตาน้องเข้ากล้องก็แปลกใจว่าเมากาวมันคลั่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แต่มันอาจจะหลอนไงเพราะว่าถ้าดมติดหนักมันก็สมองมันก็พังเหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้แน่นอน ยาบ้านี่ก็โอ้โหหาง่ายเหลือเกิน
เดี๋ยวนี้ก็ถูกด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ อืม
ทางคุณครูที่รีบเข้าไปช่วยเหลือน้องเข้ากล้องนะครับ
บอกว่ากำลังสอน เด็กชั้นมัธยมอยู่ ได้ยินเสียงเอะอะ โวยวายเสียงดัง ก็ เข้าไป ดูนะฮะก็เลย ก็เลยตั้งสติตัว เองว่า คุณ เลือดไหลใช่ ไหมคะ ลอง
แล้วก็รีบช่วยน้องนะครับทีแรกก็ต้องพาน้องเนี่ยเข้ามาด้านในแล้วก็ล็อกประตูก่อน
กลัวคนร้ายจะเข้ามา แล้วพานโลงก็มาช่วยอุ้มน้องเข้ากล้องนะฮะ
พยายามห้ามเลือดกันแต่เลือดก็ไหลเยอะมากนะครับ
น้องยังพอมีสติแล้วก็ พูดคุยก็สอบถามตอบโต้ได้นะครับ
ก็รีบพาไปอนามัยใกล้บ้านครูอีกคนก็โทรแจ้งตำรวจ
ตั้งแต่มีข่าวเหตุการณ์ที่เด็กถูกทำร้ายเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใช่ไหมที่เป็นข่าวดัง
ใช่ค่ะ ที่หนองบัวลำพูทางโรงเรียนแห่งนี้ที่อยู่ที่สุพรรณบุรี
ก็พยายามหามาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ปิดประตูโรงเรียนตลอดไม่เคยเปิดเลย
สุดท้ายมันปีนรั้วเข้ามาเนี่ยฮะ ค่ะ
เพื่อนนักเรียนที่โรงเรียนบอกว่าตอนนั้นนั่งเล่นกันอยู่ใกล้กันหลายคน
คือคนที่เห็นทันเนี่ยหันหน้าออกทางกำแพงโรงเรียน แต่น้องเข้ากล้องเนี่ยหันหลังให้กำแพงโรงเรียน
ก็เลยโชคร้ายวิ่งหนีไม่ทัน
แล้วแล้วหนูนั่งนั่งหันหน้าหรือว่าหันหลัง
หันหน้าครับ หันหน้าแล้วน้องเขากล้องนั่งยังไง
ข้างหลังเขาปีนรั้วขึ้นมาแล้วเขาก็แล้วเขาก็ไม่ยอมวิ่งหนีครับ
เขาก็ฟาดเข้ากล้องครับ แล้วตอนที่ฟาดเข้ากล้องเนี้ยแล้วหนูทำไง?
ผมก็เห็นผมวิ่งหนีครับ หนูก็รีบไป บอกเพื่อนว่าให้ล็อกประตู
ล็อกประตูอะไรลูก ล็อกประตูห้องค่ะ อ๋อวิ่ง
เพราะว่ากลัวว่าเขาจะมาทำร้ายให้เขาเลิกทำแบบนี้อีก
เพราะว่าหนูกลัวว่าเพื่อนหนูจะ ไม่หาย เพราะว่าเพื่อนก็ตัวเล็ก
ภูมิในการโรงเรียนนะครับก็คือพอสมยศภูคังบอกว่าทางโรงเรียน
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกัน
การสอนหนึ่งวัน แล้วก็ได้เรียกประชุมคณะครูแล้วก็คณะกรรมการโรงเรียน
นะฮะเพื่อหาแนวทางในการป้องกันให้รัดกลุ่มมากขึ้นสำหรับพื้นที่ของโรงเรียน
นะครับ รวมทั้งจะประสานไปยังตำรวจในพื้นที่ให้มา
ตรวจตราพื้นที่โรงเรียนบ่อยมากขึ้นนะครับ บ้านของนายอาทิตย์นะฮะ
ผู้ชมครับที่คุณสุชาดาไปดูเนี่ยนี่คงจะคลั่งอย่างหนักหลอนอย่างหนัก
สารพระภูมิที่บ้าน นี่ฮะอันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านนะ
บ้านเพื่อนบ้านใกล้ๆบ้านนายอาทิตย์ นายอาทิตย์นี่ไปทุบศาลพระภูมิของเพื่อนบ้านนะครับ
ญาติบอกว่านายอาทิตย์เนี่ยอยู่บ้านพ่อแม่แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาพ่อแม่ไม่อยู่บ้านก็เลยอยู่คนเดียว
เคยมีเมียนะ แต่เมียก็ต้อง เลิกไปอยู่ด้วยไม่ได้เพราะว่าดมกาวตลอดมึนเมาอลวาดตลอด
แถวนี้ไม่มีใครอยู่ด้วยได้เลยความจริงเป็นเครือยาศกันหมด
คือพอกลับมาก็ไปดมกาว แล้วก็จะคลั่ง
คนที่แล้วก็คิดว่าที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่อาถรรพ์แบบไปทุบสารอะไรของเพื่อนบ้านแล้วเห็นผีหรอก

เราก็สงสารเด็กนะมันเด็กตัวเล็กหน้าตาดีนะพูดเก่ง
ก็เด็กในหมู่บ้าน รู้จักกันหมด
ก็รู้จักแต่แต่คน ทำร้ายแล้วมันคงไม่รู้จักว่าลูกเต้าเราใครหรอก
อาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเป็นเด็กหรืออะไรสมอง
เราก็ไม่รู้มันเนอะมันมันคนมันวิกลจริตแล้วอะ

ผมก็ใจหายเลยกลัวจะเป็นลูก

อืมแต่ก็คือรู้จักกันหมดนั่นแหละ
รู้จักกันหมดครับมันก็เครือญาติกันหมดนะครับ

ถ้าโรงเรียนปล่อยเด็กมาทานอาหารตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ตอนนี้เขาก็โดนจับไปแล้วก็หมดห่วงนะครับ
ส่วนผู้ปกครองของเด็กนักเรียนคนอื่นนะครับ
โรงเรียนที่หนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางผู้ปกครองบอกก็ยังหวาดระแวงกันอยู่หวาดกลัวกันอยู่
มันสะเทือนขวัญจริงนะฮะ
อยากให้หาทางป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยนะครับ
หรือควรจะมีบทลงโทษที่มันรุนแรงเอาให้แบบเด็ดขาดไปเลยสำหรับคนที่ก่อเหตุแบบนี้กับเด็กกับในโรงเรียน ตัวนายอาทิตย์นะครับมีประวัติเคยถูกจับคดียาเสพติดนะฮะ ส่วนคดีล่าสุดที่ก่อขึ้นเนี่ยนะฮะค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับ แล้วก็เรื่องการพาอาวุธด้วยนะฮะ